ประธานกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎร
หลังจากที่มีคนอ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่ง
แล้วก็หลอกลวงหญิงสาวเนี่ยพาไปข่มขืน
แต่กลับรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ ตำรวจสนบางขุนเทียนรวบรวมพยานหลักฐาน
ไปดำเนินการขออนุมัติหมายสารออกหมายจับนายเด่นภูมิ วัฒนโชติพินโยอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้แอบอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งล่อลวงพริตตี้สาวไปบังคับเสพยาขืนใจ และถ่ายคลิปไว้ในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้

พร้อมสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
เร่งติดตามคนร้ายมาโดยเร็วที่สุด
ด้านนายศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
พานางสาวฟ้านามสมมุติ
และนางสาวแก้วนามสมมุติสองผู้เสียหาย
พร้อมทนายความมาที่สนบางขุนเทียน
เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี
และมีการตั้งข้อสังเกตว่าในวันที่ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความ
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานั้น
ตำรวจมีการปล่อยตัวนายเด่นภูมิไป
เพื่อแลกกับเงินจำนวน สองหมื่น บาท
โดยวันนี้ตั้งใจมาสอบถาม
ว่าเหตุใดที่ตำรวจไม่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้
โดยหลังจากนี้จะนำข้อกฎหมายดังกล่าว
เข้าประชุมในคณะกรรมาธิการ
เพื่อพิจารณาที่จะให้ความเป็นธรรม
ผู้หญิงที่มาแจ้งความต่อหน้าคุณเนี่ย

คุณไม่คิดทำอะไรเหรอ?

ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นคือลูกคุณเหรอ?
ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียคุณเหรอ?
ต้องเป็นลูกผู้ใหญ่เหรอ?

นะครับกฎหมายมันเอื้อหรือไม่
วันนี้มาถามว่าเราสามารถควบคุมตัวได้หรือไม่
แล้วก็จะจับ เดนมนุษย์คนนี้ได้ เมื่อไหร่

เจรจากันแค่แป๊บเดียว
แล้วตำรวจก็พาหนูขึ้นไปชั้น๒
พอขึ้นไปชั้นสองก็เขาก็หายไปเลยค่ะ
คนร้ายหายไปได้ไงปล่อยให้เขาหนีออกไปได้ไง

คนร้ายขอตัวไปเติมตังค์อะค่ะ
ซึ่งไม่มีการควบคุมตัวไปด้วย
ตำรวจบอกว่าจะไปควบคุมตัวเขาได้ยังไง
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าน้องเขาโดนข่มขืนจริง

พี่จะตรวจภายในน้องเขาตอนนี้เลยไหม

นันผู้กำกับการสนบางขุนเทียนระบุว่า
ในวันที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายเด่นภูมิมาที่โรงพัก
ตัวของนายเด่นภูมิถือเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยในคดีเท่านั้น
ซึ่งทางผู้เสียหายก็เข้ามาพบกับตำรวจ
ขณะนั้นอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
แต่ยังไม่มีการแจ้งความให้ดำเนินคดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตำรวจจึงยังไม่มีอำนาจในการควบคุมตัว
ถือว่าเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เพราะตำรวจไม่มีสิทธิ์อายัดตัวนายเด่นภูมิไว้
แต่หลังจากรับแจ้งความก็รวบรวมพยานหลักฐาน
พบว่ามีการกระทำความผิดจริง
ตำรวจจึงได้ขอสารออกหมายจับแล้วเมื่อวานนี้
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
นั้นเรายังไม่ได้ควบคุมตัวถูกไหมฮะยังไม่ได้ควบคุมตัวก็ไม่มี เราก็เลย ผู้ต้องหาก็อ้างว่าไปไหนนะไปเติมเงินเติมเงิน ไปเติมเงินแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็เอาไอ้บัตรเนี่ยมาให้ไว้ คือณตอนนั้นคือเราไม่มีอำนาจในการในการจับกุมตัวเขาถูกไหมเพราะว่าหมายจับมันไม่มีด้วย ครับครับครับ ถูกถูกต้องครับตอนนี้ตอนนี้เราก็ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติกับทางศาลอาญาธนบุรี

นอกจากนี้จากการตรวจสอบนายเด่นภูมิพบว่า
เคยมีคดีมาแล้วถึงเจ็ดคดีด้วยกัน
แบ่งเป็นพื้นที่สนบางพลัดสามคดีได้แก่
คดียาเสพติดกันโชคทรัพย์และชิงทรัพย์
สนพหลโยธินข้อหาเสพยาเสพติด
สพปักธงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ข้อหา
นำเข้าภาพอาณาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์
สนบางขุนเทียนข้อหากระทำชำเราผู้อื่น

คดีข่มขืนกระทำชำราวที่มีพริตตี้ผู้เสียหาย
ได้เข้าแจ้งความเมื่อวานนี้

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน